อยากให้ดูภาพนี้เพราะว่าทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณประตูระบายน้ำ
วัดลุ่มริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ภาพนี้นะคะถ้าดูเวลาตามกล้องวงจรปิดก็คือเวลาสี่ทุ่มครึ่ง ครับ อืม
เรือโคบอลก็คือเรือที่คุณแตงโมล่องไปในแม่น้ำเจ้าพระยากับกลุ่มเพื่อนนะคะ
ของคุณปอ ล่องมาจากทางสะพานพระรามเจ็ด คุณผู้ชมลองดูนะคะว่า มาเร็วไหม ครับ
แล้วก็ล่องไปถึงบริเวณท่าเทียบเรือพิบูลสงครามหนึ่ง แต่มันจะมีจังหวะที่ชะลอความเร็ว
แล้ววนเรือกลับไป คาดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่วนกลับไปเพื่อไปหาคุณแตงโม
เหมือนกับคุณตังโมคงตกน้ำไปแล้วอะค่ะตามภาพนี้เพราะว่ามีจังหวะวกกลับจากเร็วช้าลง
แล้วก็วกกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะถ้าตามคำของคนบนเรือที่เขาบอกคือ
ความจริงช่วงนี้คือช่วงที่เขากำลังจะกลับอู่จอดเรือแล้วล่ะ
แล้วถ้าดูเวลาตามกล้องวงจรปิดนะคะเหมือนวนเรืออยู่จนถึงเวลาสักประมาณสี่ทุ่มห้าสิบห้านาที

และเรือทั้งสองลำนี้ก็พยายามที่จะ หาคุณแตงโมตามริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดภาพใหม่นะคะ
อันนี้คือสี่ทุ่มห้าสิบห้านะ ที่สปีดโบ๊ทมาใช่ค่ะ
คือตอนแรกเลยที่เรือมาถึงเนี่ยสี่ทุ่มครึ่ง
ซึ่งไม่รู้ว่าไอ้สี่ทุ่มครึ่งเนี่ย
ที่แล่นมาก็เร็วพอสมควรเนี่ย ตอนนั้นคุณแตงโมยังอยู่หรือเปล่า ใช่ค่ะ
มีภาพตอนที่เริ่มต้นมาไหม เริ่มต้นของคลิปเลยนะฮะเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าจังหวะเริ่มต้นก็จะเร็วกว่า
จังหวะที่ไปชะลอแล้วก็วกกลับมา
คือจังหวะนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาตามคำที่คุณแซนเขาบอกนะ

ก็คือคุณแตงโมมาเกาะขาเพื่อจะปัสสาวะ
แล้วตกลงไปก็เลยตะโกนบอกเพื่อนในเรือบอกโมตกน้ำ

เรือก็เลยวกกลับมาเพื่อมาหาคุณตังโมแต่ไม่เห็นแล้ว
แต่ช่วงที่ว่าโมตกน้ำเนี่ยแล้วตะโกนบอกต่อกันเนี่ย
ช่วงตั้งแต่แรกมาแล้ววิ่งมาเร็วพอสมควร

โอ้โหเพราะฉะนั้นเรื่องความเร็วของเรือนี่มีส่วนสำคัญนะฮะ
ว่ามันเป็นปัจจัยให้เขาตกน้ำหรือไม่ตกน้ำ

การกลับไปหาเนี่ยทันเจอหรือไม่ทันเจอ
ที่บอกว่ามาก็ไม่เจอแล้วหายังไงก็ไม่เจอเสียงก็ไม่ได้ยิน
อืมทำไมไม่หยุดเรือหรือว่าจอดเรือทันที

จะได้รู้พิกัดว่าตกไปตรงไหน
แล้วช่วงที่วนกลับมาหาไม่รู้ว่าจะจุดตรงไม่ตรงอย่างไรเนี่ย
ใบพกใบพัดใช่ไหมคุณโมโดนตอนไหนอะไรยังไง
โอ้โหท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นหลักฐานที่เราได้ภาพ

ตำรวจคงจะไล่ปฏิปต่อต่อนะครับ